นักศึกษาสาวชั้นปีสองอายุเพิ่งยี่สิบ ถูกรถจักรยานยนต์ของไรเดอร์พุ่งชนตอนข้ามทางม้าลาย
ข้ามอย่างถูกต้องตามขั้นตอนหมดเลยกดสัญญาณฟงสัญญาณไฟเรียบร้อยหมด
แล้วทำไม เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง จะต้องกลายมาเป็นคนที่มาดามเฝือกดามเหล็ก
แข้งซ้าย แล้วอีกสองปีหมอบอกเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะ จะออกกำลังกายจะกระโดดโลดเต้นได้เหมือนเดิมหรือเปล่าก็ยังไม่รู้
ใช่ค่ะ ไม่รวมแผลที่ศีรษะอีก
ขอเคลียร์เรื่องตรงนี้ก่อนมันมีอยู่สองสามเรื่องนะครับท่านผู้ชมครับ
หนึ่งก็คือการรักษาตามสิทธิ์เอาเป็นว่าแทนที่มันจะได้ตามสิทธิ์
มันก็ยังไม่เคลียร์นะมันยุ่งยากไปหมด การเยียวยาจากรายเดอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาต่อนะฮะเขาบอกอะไรนะเขาเป็นอะไรนะคุณน้า
คนจนค่ะ ค่ะ เขาเป็นคนจน อ๋อก็ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะคือ
แต่แหม มันต้องมีอะไรที่มันมากกว่านี้หน่อยนะ
เรื่องการเดินลงเดินเรื่องเขาหายไปเลยใช่ไหมเขาเหมือนมาช่วยอยู่ไม่กี่ครั้งใช่ไหม
ก็ บอกว่าเอกสารนะคะให้ส่งให้ ก่อนที่น้องจะออกจากโรงพยาบาลค่ะ
ก็คือเอาเอกสารมาให้แต่เอกสารที่เอามาให้มันไม่ถูกต้องทั้งหมดไงคะ
คือความยากดีมีจนเนี่ยผมว่าไม่เกี่ยวหรอก แต่เวลาเกิดเหตุแล้วเนี่ย
การแสดงออกซึ่งความรับผิดชอบของคุณ มันสื่อออกมาให้เห็นได้ได้มากน้อยขนาดไหนใช่ไหมฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะใบชี้ถูกชี้ผิดต้องไปโรงพัก
เอามาแล้วก็เบิกไม่ได้หรืออะไรยังไงเนี่ย

พอเกิดอุบัติเหตุเสร็จปุ๊บเนี่ย

ปรากฏพอไปโรงพยาบาลตามสิทธิ์บัตรทองคือโรงพยาบาลสมุทรสาคร

ก่อนที่จะไปถึงสิทธิ์บัตรทองเนี่ยกรณีเกิดอุบัติเหตุ

พรบของมอเตอร์ไซค์ ของมอเตอร์ไซค์ซึ่งมันจะต้องเบิกสองส่วนครับ
ส่วนแรกสามหมื่นบาทเนี่ยไม่ต้องพิสูจน์ถูกผิดคือจ่ายเลย
ส่วนที่สองอีกห้าหมื่นบาทต้องพิสูจน์ถูกผิดก่อน
ถ้าน้องเป็นฝ่ายถูกเนี่ยน้องจะได้อีกห้าหมื่นบาทนั้น
ซึ่งกรณีนี้มันค่อนข้างชัดว่าน้องเป็นฝ่ายถูก
เพราะว่าน้องเดินตามทางม้าลายรอสัญญาณไฟถูกต้องหมด
แต่ปัญหาของมันก็คือ น้องนอนระหว่างนอนรักษาตัว
อยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยทางพนักงานสอบสวนเนี่ย
ไม่ได้ชี้ณเวลานั้นว่าน้องเป็นฝ่ายถูก
เมื่อไม่ได้ชี้มาปุ๊บเนี่ยทำให้พรบเขาไม่จ่ายส่วนที่สอง
พอไม่จ่ายส่วนที่สองปุ๊บผ่าตัดกระบวนการเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
มันจึงมีค่าใช้จ่ายอยู่สี่หมื่นเกือบห้าหมื่นบาท
วันที่น้องออกจากโรงพยาบาลเนี่ย
ครอบครัวไปรับตัวน้องทั้งน้ำตา

ใช่ลูกเขาเนี่ยถูกชนจนปางตาย
แถมยังต้องไปเซ็นรับสภาพหนี้กับโรงพยาบาลว่า
ฉันเป็นหนี้โรงพยาบาลต้องไปผ่อนชำระกับโรงพยาบาล
ซึ่ง ลักษณะแบบนี้พี่อุ๋ยมันเข้าตำราว่า
กระบวนการยุติธรรมที่ล่าช้าคือความไม่ยุติธรรม

วันเนี่ยความจริงแล้วใบใบชี้ถูกชี้ผิดมัน

คือชนเสร็จปุ๊บพนักงานสอบสวนมาดูที่เกิดเหตุ
สอบน้องที่สอบไม่ได้ก็ไปไปดูข้อที่จริงดูกล้องวงจรปิด
มันต้องออกออกเอกสารให้เขาว่าว่าฝ่ายใดเป็นฝ่ายถูกฝ่ายใดเป็นฝ่ายผิด
เพื่อที่จะไปเบิกเคลมจากพรบไงครับ
ทีนี้พอไม่ออกเสร็จปุ๊บมันก็เป็นปัญหาลักษณะแบบนี้ น่าสงสารมาก
ซึ่งทุกวันนี้ สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทที่น้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ย
ผ่าตรงผ่าตัดดามเหล็กอะไรพวกนี้เนี่ย ยังไม่ได้จ่าย ค่ะ ยังไม่ได้จ่าย ไปสอบถามจากพรบพรบก็โยนว่าให้มาถามทางคนชนกับตำรวจ ถามตำรวจตำรวจบอกว่า
ต้องรอให้หายดีก่อนเขาเลยต้องไปถามหมอว่าเมื่อไหร่หนูจะหาย
หมอว่าอีกปีกว่าถึงจะหาย กลับไปถามคนชน คนชนบอกว่าไม่ต้องถามผม
ไปถามพรบสรุปเรื่องนี้ต้องทำยังไงครับเนี่ย
คือ คือตำรวจยังไม่ได้สรุปคดีอย่างเงี้ยเหรอ
หรือ สรุป สรุปว่า ฝ่ายนั้นเป็นฝ่าย ชนสรุป สรุปแล้วนะครับแต่สรุปใน ฝ่าย
ฝ่ายชนใช่แต่สรุปในเดือนกันยามั้งวันที่เท่าไหร่ สิบสองกันยา สิบสองกันยา
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบสาม สิงหา เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี สิบสิงหา